แต่ว่าเตรียมตัวเป็นวาดที่เจ้าสาวป้ายแดงค่ะ

ออร่าความเป็นเจ้าสาวมันเริ่มฉายชัดละ

การเตรียมตรงเต็มตัวเตรียมงานแต่งเป็นยังไงบ้างค่ะ
หนึ่งเรื่องใครจะแต่งงานก็ต้องแบบต้องฝึกเอาไว้
สกิลการทำอาหารไง เขาเรียกว่าเสน่ห์ไปจะวา
ถูกต้องมันมัดใจสามีคนข้างกายได้อยู่หมัดแน่นอนค่ะ

นอกจากจะเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในโลกแล้ว
นี่นะคะงานแต่งเขาช่วงปลายปีนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องที่เธอต้องฝึกมา

ซึ่งถามสาวคิมว่าเราต้องไปเรียนด้วยเหรอ?
ก็ต้องเรียนสิคะพี่พี่หมากเขาชอบ
ซึ่งสาวคิมเขาก็พร้อมตามใจพี่หมากนะคะเต็มที่มาก
เรียกว่าพร้อมตามใจคุณสามีทุกเมนูนะคะ
งานนี้นะคะพี่หมากไม่รักไม่หลงได้ยังไงดูดิซูชงซูชิยังหัดปั้นเลยอะ
ไปเรียนขนาดนี้ย่าเอาไข่เจียวก็จัดให้ได้
น่ารักจริงๆ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ก็คิดว่าถ้าบ้านเสร็จอะจะไปเรียนทำอาหาร หรือไม่ก็ให้ครูมาสอน ใช่ค่ะ อยากอยากทำเป็นแบบ

คือเขาพูดทุกวันเลยว่าอยากให้ทำอาหารให้กิน

เลยแบบอะเดี๋ยวเราจะเริ่มว่างแล้วใช่ไหม

เมนูที่แบบว่าตอนนี้ไม่ได้เตรียม
ก็กินได้บ้างกินไม่ได้บ้าง

สูตรไม่เคยตรงเลย
เราก็จะพยายามทำเพื่อเอาตัวรอดค่ะ
เพราะว่าแบบอยากมีฟิลแบบกินข้าวที่บ้าน

ได้เลยค่ะเมนูที่จะให้ว่าที่สามี

ใส่พริกเข้าไปเลย เหมือนกัน

คือแกะหนังยางถุงละแกง
เอะอะแกะเว็บเอะอะเก็บเข้าเว็บ
ไม่ต้องเชฟกระทะเหล็กก็คือทำให้แบบว่ามันได้นิดนึงก็ได้
นิดหน่อยเนาะงานบ้านมีติดตัวไว้ก็ดี